คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เดี๋ยวเราต้องดูกันหน่อยเนี่ยนะคะแหม
มันก็เป็นข่าวที่สังคมรอดูอยู่หลังจากที่ทนายตั้มเนี่ย
คือเทกันไปเรียบร้อยแล้ว ถอนตัวแล้ว
ถอนตัวเรียบร้อย แล้วกับลุงพลทีนี้หลังจากนี้ใครจะมาเป็นทนายให้กับลุงพลครับ
เพราะว่าก็มีชื่อของทนายอนัญชัยชัยเดชหลุดออกมาด้วยเนี่ยนะคะว่า
ทนายอนัญชัยเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยคดีน้องชมพู่กรณีนี้หรือเปล่า
เมื่อวานทนายอนันตชัยโพสต์บอกว่าวันนี้จะแถลง
ใช่นี่ไงคะแถลงแล้วคุณผู้ชมอยากรู้ไหม
สรุปทนายอนัญชัยจะมาทำคดีให้ไหม
เดี๋ยวดิฉันให้รอฟังเสียงทนายอนัญชัยเองเลยละกันค่ะ เออทำไหม
และผมอยากบอกนายชมนัฐเคารพในความเป็นทนาย

คุณมาหาผม ผมยินดีครับ
คุณไม่ต้องหรอก คือผมยังไม่บอกว่ารับ
แต่คุณเนี่ยมีสื่ออยู่ในมือเยอะ
ผมได้มาติดต่อท่านอนัญชัยจริงครับ

เพราะผมว่าความบนสารยุติธรรมผมไม่ได้ว่าความบนโลกโซเชียล รับไหมคุณรับไหม ไม่

เพราะว่าลุงพลไม่เคยติดต่อมาด้วยตัวเองมีแต่ผ่านคนอื่นมา
อ๋อเหรอถ้าติดต่อมาด้วยตัวเองรับไหม
ก็เนี่ยผมก็พร้อมจะช่วยนะเอาจริง
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าผมก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาอยู่แล้ว
ทีนี้ค่ะทนายอนัญชัยย้ำเลยนะผมไม่ได้เป็นศัตรูกับใครนะ
แต่ผมมีจุดยืนใครจะมาซื้อตัวผมไม่ได้เลย
ไม่ต้องเอาตังค์มาจ้างหรอกถ้าเป็นคนดีมากพอ

แล้วก็ฝากบอกแฟนคลับลุงพลด้วยบอกว่าถ้าเป็นคนดี
ยินดีว่าความให้ฟรีทำให้เฉพาะคนดีมีศิลธรรม
คนไม่ดีเนี่ยไม่ทำให้แล้วอย่าเอาชื่อเสียงของผมเนี่ย
ไปหากินว่าจะมีการเปิดรับบริจาค
จ่ายค่าทนายห้าล้านสิบล้าน
เขาก็กันตัวเองเอาไว้ก่อนนะแต่สุดท้ายทนายอนัญชัยบอกว่า
ก็ลุงพลไม่ได้มาพูดไม่ได้มาขอเองนี่
ถ้ามาขอเองเนี่ยก็เดี๋ยวว่ากันใช่ไหมนะครับ